ดูอีกหนึ่งที่เป็นคาเฟ่บรรยากาศบ้านสวนแบบใกล้ชิดธรรมชาติเลย
คุณสามารถถ่ายรูปได้แบบจุใจและกินอาหารได้แบบอิ่มท้องเลยจ้า
มาที่นี่ค่ะวิวของคาเฟ่แห่งนี้มันสวยมากคุณผู้ชม
อยู่ที่ไหนมหาสารคามไงคะคุณ
อยู่ที่ตำบลขามเรียงอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนะคะ
คาเฟ่แห่งนี้เป็นคาเฟ่แล้วเป็นแหล่งเช็คอินแห่งใหม่
ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ค่ะ
คนในคนนอกพื้นที่โอ้โหถ้าเกิดว่ามามหาสารคามนะ
เขาจะบอกเลยว่าต้องมาแวะร้านนี้กัน

เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขามีที่ดินเปล่าประมาณสามสิบสามไร่

อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัย
เขาก็เลยอะงั้นเปลี่ยนให้เป็นคาเฟ่ดีกว่า

จะได้สอดคล้องกับความต้องการของคนทุกเพศทุกวัยนะคะ
พื้นที่นี้จะแบ่งเป็นสองโซนนะก็คือโซนคาเฟ่
และสองคือโซนสวนผักออร์แกนิค
เก๋ไก่ไหมออร์แกนิคเหรอใช่มาเริ่มโซนแรกกันก่อนโซนคาเฟ่นะคะ
นี้เขามีความเลิศตรงที่บรรยากาศเขาอบอุ่นสวยงาม
แล้วมีอาหารคาวอาหารหวานเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายให้ลูกค้าเลือกโอ้โหเต็มที่เลย
เมนูเด็ดที่ต้องสั่งก็คือพวกเค้ก เบเกอรี่ต่างเขาทำแบบโฮมเมดนะ
อร่อยมากสดใหม่ทุกวัน
นี่จะบอกให้อย่างนี้เช้าชอบ คุณรู้เรื่องสาวเยอะเหมือนกันเนาะ
เขาจะถ่ายรูปก่อน นี่ แล้วสาวๆที่คุณพาไปหลายๆคนนี่เขาชอบเหมือนกันไหม
เฮ้ยเค้กก็น่ากินแล้วขนมปังก็มาด้วย
มีพิรุธเลยอะ แล้ว เมนูที่ไม่ควรพลาดก็คือเมนูข้าวซอยเนื้อวากิว ใช่ คุณคือทางร้านเขาปรุงข้าวซอยออกมาอร่อยกลมกล่อมเลยแล้วเขาเลือกใช้เนื้อวากิวนั่น ไง เดี๋ยวนะ ข้าวซอยเนื้อวากิ วเหรอ เฮ้ย อุ้ย
แบบคุณภาพ เอามาใส่ในชามนะจะมีการ burn ไฟ ทอด ทอดนี่ ทอด ทอด เออนี่นี่นี่อ๋อ burn burn เขาเรียกว่าอะไรนะ พอดคืออะไร ไอ้ burn นะเข้าใจแหมบอกก็ทอดทอดทอดนึกว่าภาษาอังกฤษก็คือทอดนี่แหละเป็นศัพท์เขานะเขาบอกว่ามาร้านเดียว
คุณได้ครบเลยทั้งอาหารคาวอาหารหวานขนมเครื่องดื่มจุใจไปเลย โซนแรกจบไปอ้าวยังไม่หมดมาโซนสองกันหน่อยนะคะสวนผักออร์แก นิก โอ้โหคุณได้เที่ยวคาเฟ่จุใจแล้วคุณได้ทานผักปลอดสารพิษผลผลิตทางการเกษตรอะ คือเขาแบบให้คุณอะไปเก็บผักสดๆได้เลย เครับ อื ม เฮ้ย เก็บเอง ตัดเอง ก็บ เองตัดเองซื้อกลับบ้านไป
ได้เลยค่ะคุณและแน่นอนว่าวันนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยเพียงแค่คุณบอกว่ารู้จักร้านนี้จากรายการตลอดข่าวนะคะแล้วถ่ายรูปที่ร้าน เช็คอินและซื้อเครื่องดื่มหนึ่งแก้วแถมฟรีหนึ่งแก้วทันที ง่าย มากเลย ค่ะอืม โอ้มันง่ายมากเลยนะ คือ ยุคนี้สมัยเนี้ยเด็กๆน้องๆหนู ค่ะ

ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบมกราคมนี้เท่านั้นนะจ๊ะรีบด่วนนะจ๊ะใครสนใจหรืออยากไปก็แวะกันไปได้
นี่ท็อต เลย ท็อตท็อตคืออะไร ท็อตมันคือเนี่ยที่ฉันดูรายการทีวีแล้วเขาพูดก็เลยจำมาแค่นี้
ไม่ใช่ว่าทอดใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ใช่มันเป็นเทคนิคเขา
เบิร์นไฟเผาโดยแกบอกไฟอะ คุณไม่เคยดูรายการทำอาหารอะ
เออดูแต่สารคดี ตอนดูอะจำแต่ไม่ได้หาคำแปล ก็เป็นสัตว์
เฉพาะแหละเนาะพรเบิร์นไฟใช่